คุณผู้ชมลองช่วยดูคลิปนี้หน่อยนะคะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวที่อุบลราชธานีแล้วเขาบอกว่าเห็นสิ่งนี้อยู่ตรงหน้าไม่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็คงจะไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเป็นกลุ่มพระนะคะหลายรูปเลยค่ะไปล่องแพร่แล้วแพร่ก็เปิดเพลงเสียงดังพระบางรูปก็ลงไปเล่นน้ำอยู่ข้างแพร่พระบางรูปก็ยื

เจ้าของเฟซบุ๊กแม็กวิรชนต้นแก้วเขาก็บอกว่าไม่รู้จริง
พระสงฆ์กลุ่มนี้มาจากไหนครับตอนนั้นเห็นพอดีแค่ผ่านตรงหน้า
พอดีก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
นี่คือจุดล่องแพลำโดมน้อยบ้านโนนหินกองเขตอำเภอสิรินธรค่ะ
ไปเจอนางรำเภยอายุสี่สิบสี่เจ้าของแพรลำเภยก็คือเจ้าของแพรที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่เลย
อืม ก็เล่าให้ฟังว่ากลุ่มพระสงฆ์ในคลิปมาล่องแพรเมื่อวานสิบโมงเช้า
มีโยมอุปถักษ์เป็นคนจองแพร่ให้แล้วก็บอกว่าระบุจำนวนเอาไว้ไม่เกินยี่สิบห้าที่นั่ง
แต่จำไม่ได้ว่าในแพร่มีพระกี่รูปการล่องแพร่มีการถวายพระทหารเพลตอนสิบเอ็ดโมง
อืมแล้วก็ล่องแพร่ออกไปยืนยันไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่มันผิดปกติ อาหารก็เป็นอาหารที่ญาติโยมนำมาเอง
ถวายเป็นอาหารเพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับเรื่องการเผยแพร่คลิปนี้เธอก็บอกว่า
ก็มองว่ามันไม่เหมาะสมแต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยนะ
อ๋อเหรอปีละครั้งเองนะ แล้วเพลง
อะมันดังมาจากแพร่ลำอื่นแถวนั้นแพร่เป็นร้อย อ่าบอกว่าไม่ใช่เสียงเพลงดังจาก ไม่ใช่ลำนี้
แพร่ลำที่มีพระ มาหลายบ่ครับ บ่บ่หลายปานใดจ้ะ น่าจะบ่เกินเศร้าหานะคะรวมเบิดนะคะ แม่ บ่ค่ะมีแต่น้ำเปล่า ประมาณจักคนครับจำได้บ่ รวมเบิดเป็นบ่ แต่ว่าบ่ได้มีเครื่องดื่มมีหยังเนาะ มีแต่น้ำเปล่า
กับข้าวเพิ่นก็จะมีปลา มีทอดไข่เพื่อนมาเพิ่นจะเตรียมมานะคะ
เอามาให้เพิ่นสันเมื่อวานเพิ่นมาหอดเพิ่นก็นั่งสันอยู่ต้นใหม่นะคะ
จริงนั่นคือเออที่จริงก็เหมือนมันจะบ่เหมาะสมหรอกค่ะ
แต่ว่าที่จริงน่ะมันก็เป็นประเพณีหนูก็เห็นเพิ่นมาดูเรื่อยอยู่นะคะ
มันบ่แม่นเทื่อแรกเพราะว่าประมาณปีละเทื่อ
จะมีทางวัดเพิ่นมาอยู่นะคะ อ๋อเขาบอกเป็นประเพณี
ก็จะมีพระมาล่องแพร่แบบนี้อยู่เรื่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่บอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรก มาปีละครั้งเนี่ยหรอ
บอกโยมอุปถาก็คารวาสที่อุปถัมภ์พระเนรคงจะกลุ่มนี้แหละ
ก็คงจะนิมนต์มาบอกถวายเพลถวายเพลพระบนแพร่
แล้วก็ล่องแพร่ไปด้วย ค่ะก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
ตอนเนี้ยพระฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็บอกแค่ว่าเห็นคลิปแล้วอืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าพระกลุ่มนี้อยู่ที่วัดไหนยังไง
กี่รูป ผมว่าต้องตรวจสอบอะคือปล่อยไว้ไม่ได้หรอก
คือถ้าเราจะมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาปีละครั้งยังไม่ได้หรอก
ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเห็นพระเนรไปร่องแพร่เนี่ย
แล้วก็ไปยืนสูบบุหรี่พ่นควัน ถอดจีวอนใส่ชูชีพลงเล่นน้ำอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอก แล้วท่านเป็นพระเนี่ยโดยเฉพาะโอ้โห

ก็คือความละอายต่อสิ่งไม่ดีใช่ไหมญาติโยมเข้ามานิมนต์เนี่ย
หลวงพ่อนิมนต์ไปฉันเพลบนแพร่หน่อยอย่างนี้
ท่านก็ต้องเออเอายังไงโยม
ถ้าจะเอาเลิกเอาชัยบนแพร่
หรือว่าอะไรยังไงก็เอาพอเหมาะ

อันนี้ร่องด้วยแล้วท่านก็ไปยืนสูบบุหรี่
คือมันก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมแหละ
ลงไปเล่นน้ำกันใส่ชูชีพกันเอาถามจริงผมถามจริงมันยัง
ไปยังพระกลุ่มนี้ถ้าไม่ถามเนรก็ได้นะถ้ามีเนรอยู่ด้วยถามพระกลุ่มนี้ที่อยู่บนแพร่เนี่ย ท่านจะเอาอย่างนี้เหรอ ท่านอยากให้พระอยากให้ให้วงการพุทธในประเทศเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วท่าน
จะตอบชาวบ้านคนที่มาทำบุญมาใส่บาทท่านยังไง
ใช่มันไม่เหมาะเลยอะไม่เหมาะเลยนะ